บอกว่าเอาอีกแล้วทำอีกแล้วซ้ำอีกแล้ว

เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไงเมาปุ๊บอารวาสนะคะ

คือก่อนหน้านี้ชีก็เคยมีประเด็นขับรถชนคนถูกไหม
ช่วงเช้าเนี่ยคุณหลังจากถูกตำรวจควบคุมตัวฐานเมาแล้วขับ
แล้วก็ขับรถชนผู้อื่นได้รับความเสียหายค่ะ
เหตุเกิดเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมานี่เองก็เลยถูกตั้งข้อกล่าวข้อหานะคะเมาแล้วขับค่ะ
แต่ว่าหากคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับดาราสาวรายนี้
ย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อนค่ะเธอเคยขับรถเบนท์พุ่งชนรถเก๋งตำรวจจราจร
ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยเป็นเหตุให้รองสารวัตรจราจรสภ.เมืองสุพรรณบุรีเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะนอกจากเธอถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
แอนนาริสเองก็มีการตัดสินใจบวชชีพรามเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตเป็นเวลา ห้า วัน
ซึ่งเห็นแบบนี้แล้วควรจะเป็นบทเรียนให้กับชีวิตเธอแต่ก็ยังทำซ้ำ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของเธอกันหน่อยค่ะ บางครั้งก็ยังรู้สึก ยังรู้สึกแย่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
อย่างทั้ง สติทั้งในทางด้านความเป็นจริงที่น่าจะต้องดำเนินชีวิตต่อ
ก็คิดว่าทุกอย่างมันคงดำเนินไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
อย่างน้อยมันทำให้เราทบทวนตัวเองว่า

คือเรายังรู้สึกเรายังรับรู้ว่า

เธอเหมือนแบบสำนึกกับเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ
ส่วนจะบอกว่าวันที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ย
ค่อนข้างโวยวายแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา

ในร้านทีวีในร้านเสียหาย

เพราะว่าผลงานแสดงภาพยนตร์เรื่องสุดท้าย
ก็คือน้ำตาลแดงออกฉายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

เธอก็ไม่มีผลงานอะไรออกมา
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกเลยนั่นเองค่ะ
มาเป็นข่าวในเรื่องของเมาแล้วขับอีกครั้งหนัก